คุณผู้ชมได้เวลามาดูเรื่องราวแปลกกันแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณจูด้งพาไปเจอกับอาจารย์เทพ
ที่เคี้ยวแก้วเคี้ยวแก้วด้วยปากเปล่าของเขา

ครั้งนี้ใครกลัวเอามือปิดตาไว้นะคุณผู้ชม
เพราะอาจารย์บอกว่ามีสุดกว่านั้นอีก
นั่นก็คือการเคี้ยวใบมีดโกน
สุดแสนขนาดไหนติดตามกับช่วง
แปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวก
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เราพาไปดูอาจารย์เทพฟีเวอร์

ในการเคี้ยวแก้วแบบสด
มาครั้งนี้เรายังอยู่กับอาจารย์เทพ
พร้อมความสามารถที่แปลกไม่เหมือนใครเช่นเคย
ซึ่งครั้งนี้อาจารย์จะมาโชว์เคี้ยวใบมีดโกนให้ดู
โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
แล้วมีดโกนนี้อาจารย์จุดเริ่มต้นคือเริ่มจากยังไงนะฮะ

อาจารย์ครับถ้าอย่างเป็นมีดโกนเนี่ยอาจารย์เคี้ยวมานานหรือยังฮะ
เครียดมานานแต่ก่อนเป็นจันทร์เป็นคนที่รักษาโรคที่เรียกกึกกือ

อาจารย์ก็อายุห้าสิบอาจารย์ก็จะเคี้ยวห้าสิบใบ

ถ้าอาจารย์เป็นไรแสดงว่าคนนั้นไม่รอด
ถ้าอาจารย์หายไม่เป็นไรคนนั้นก็แสดงว่ารอด
เดี๋ยวผมลองหยิบแล้วก็พิสูจน์ก่อนไหม อ่า

นี่ครับคุณผู้ชมครับตัดกระดาษต้องใช้มีดโกน
แต่ถ้าตัดใจจากคนไม่รักต้องใช้อะไรฮะ

แต่ว่านี่เดี๋ยวผมพิสูจน์นิดนึงแล้วกันนะฮะ
ว่าคมจริงหรือไม่

ฟืดนี่ของจริง
ยิ่งกว่าตัดใจจากคนที่ไม่รัก
ถึงเวลาที่ให้อาจารย์จะต้องเคี้ยวใบมีดโกนแล้ว

แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเราได้

ลิ้นเพื่อ กลับใบมีดโกนในช่องปากเนี่ยผมรู้สึกเสียวมากเลยนะกลัวว่าจะ ไปบาดลึกอะ คุณไม่เคี้ยวเสียวเสียวเรื่องอะไรอาจารย์คนเคี้ยว อาจารย์ครับความรู้สึกที่เคี้ยวมีดโกนเมื่อกี้เป็นเป็นยังไงบ้างฮะ สบายชิวๆ โอ้โห เห็นแล้วมันหวาดเสียวซะจริงๆเลยนะครับกับการเคี้ยวใบมีด
อาจารย์เคี้ยวแบบไม่นับใบมีดเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าการ
เคี้ยวใบมีดโกนแบบนี้อาจารย์เนี่ยยืนหนึ่งในประเทศ

เพราะอาจารย์บอกว่ายังสามารถเหยียบขวดแก้วเปล่าๆได้ซึ่งน้อยคนนักที่จะเหยียบขวดลักษณะขาวๆแบบนี้โดยทีมงาน
บขวดกันแบบสดเพื่อเตรียมให้อาจารย์ได้เหยียบโช
คุณผู้ชมกันแบบนี้ล่ะครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานที่จริงแล้วก็แก้วจริงๆแล้วนะฮะอาจารย์ครับตรงนี้ฮะอาจารย์ที่อาจารย์กำลังจะทำนี่ฮะมันแตกต่างจากของคนอื่นยังไงบ้างครับ ขนาดเจ้าวันนี้ที่ว่าเจ้าภาคไหนหรือว่าเจ้าที่ลุยกันเนี่ย ลุยแค่ได้ที่ขวดที่เป็นสีเหลืองเอสีเข้มๆ ขวดขาวเนี่ย หนึ่งเดียว แม้กระทั่งต่างประเทศยังมาทำ อืม ครับ อืม ครับ
กลัวว่าจะไปบาดลิ้น
ครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย มันก็แหลมคมแต่มันไม่ทิ่มไม่แทง เรื่องแบบนี้นะฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วก็เป็นเรื่องของกายภาพของแต่ละคนนะซึ่งอย่าลอกเลียนแบบเลยนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถของอาจารย์สำหรับวันนี้นะครับต้องขอ
สบายชิว